ไปดูหญิงสาวคนนี้กันหน่อยนะคะเธอบอกว่าเธอเรียกว่าถูกอุ้มเลยดีกว่า
เธอถูกอุ้มพาไปตรงบริเวณซอยเปลี่ยวแล้วก็มีคนรุมทำร้ายเธอ
ตอนแรกเธอเอ่ยอ้างแบบนี้ว่านี่เป็นแก๊งกู้เงินดอกเบี้ยโหด
เพราะเธอเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมาแต่เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ย
ตำรวจพอจะเดินเรื่องให้เธอกลายเป็นเธอบอกว่าอะไรกันแน่
แต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะเธอมีร่องรอยการบาดเจ็บด้วยนะคะ
เธอก็ไปแจ้งความแล้วค่ะนางสาวทัศนีพรเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ไปแจ้งความที่ตำรวจภูทรเมืองพัทยาเธอบอกว่าถูกแก๊งเงินกู้โห
ไปทำร้ายร่างกายนี่นี่มีร่องรอยบาดแผล
ตรงริมฝีปากเสื้อผ้าก็เลอะเทอะมอมแมม
บาดเจ็บกันไป อ่าทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบปากคำเธอนักข่าว
ก็ต้องถามเธอไปติดเงินกู้มาจากไหนอย่างไร
แล้วก็แก๊งทวงหนี้โหดเขาทวงโหดแบบไหน
ค่ะนางสาวทัศนีพรเล่าแบบนี้เลย
ไปกู้เงินนอกระบบมา สามหมื่นห้าพัน บาท

อะก็จริงๆอะมีการตกลงจะชำระเงินต้นให้รวมดอกเบี้ยสองวันก็ห้า
งวดการจ่ายคืนก็คือ ห้าพัน บาทต่อ สอง วัน
ใช่ค่ะ คือทุกสองวันจะต้องจ่ายคืน ห้าพัน ห้าพัน ห้าพัน ให้ครบฮะ
เธอบอกว่าเธอชำระมาหลายงวดแล้วด้วยนะคะ
ทีนี้จนกระทั่งนะคะสองวันก่อนไม่มีเงินจ่าย
ก็เลยขอผัดผ่อนไปก่อนแล้วกลายเป็นว่ามาเจอกลุ่มเจ้าของเงินกู้
ครับมาทวงนะฮะอย่างที่เห็นหน้าจอเลยนะ
ผ่อนคืนไปจริงงวดที่เธอต้องคืนคือสิบสี่เดือนพฤศจิกายนถึงสองธันวาคมเนี่ย
เธอก็ทยอยคืนคืนไปแล้วเกือบสามหมื่นบาทมันยังค้างอยู่อีก
จริงถ้าเป็นเงินต้นค้างแค่ห้าพันแต่จริงยอดที่ต้องจ่ายคืนรวมดอกแล้ว
เจ้าหนี้เขาคิด ห้าหมื่น บาท เออ นะครับ เธอบอกว่าไม่มีเงินจริง ก็เลย ขอผลัดขอผลัดห้าหมื่นบาท อา อืม
วันเนี่ยยังไม่มีเงินจ่ายขอเป็นสิ้นเดือนได้ไหมทีนี้เจ้าหนี้มาเลยมาอุ้มเธอเลยนะฮะ
นี่คือตามที่เธอเล่านะคะเธอบอกว่าเนี่ยเอาพาตัวเธอขึ้นรถตอนแรกเธอก็กลัวแหละ
แต่ก็ต้องยอมขึ้นรถไปด้วย ลองดู ครับ เจ้าหนี้โทรให้ออกมาหา ลากขึ้นรถเก๋งกระชากหัวเธอ
ตอนอยู่บนรถเก๋งนะมีคนกี่คนรู้ไหมฮะมีสี่คนเจ้าหนี้คนหนึ่งเพราะเธอรู้จัก
ส่วนอีกสามคนบนรถเธอไม่รู้จักเป็นผู้หญิงทั้งหมดหลังไปถึงซอยเปลี่ยวกระชากหัวเธอลากลงจากรถ
และผู้หญิงทั้งสามคนนั้นก็รุมทำร้ายโดยมีเจ้าหนี้เนี่ยยืนคุมแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
หลังจากนั้นเธอหลุดรอดมาได้นะคุณนะหลุดรอดมาได้เธอก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจเนี่ยแหละนะครับ
ก็เปิดประตูมาเขาก็ดึงหัวหนูแล้วก็กระทืบ ทั้งสี่คนเลยเหรอที่

ทำร้ายสามคนค่ะส่วนคนที่เป็นเจ้าหนี้ยืนดูยืน ถ่ายค่ะ ใช่ค่ะ ถ่ายคลิปได้ไหม เขาถ่ายคลิปเราโดนทำร้ายด้วย
แล้วเราบาดเจ็บตรงไหนบ้าง ก็ข้างในตรง
เหยียบหน้าเลยเหรอใช่ค่ะก็คือกระทืบอะพี่ เพราะว่ามันเปิดไม่ได้แล้วหมุดมัน
ทีนี้นะคะคือพอไปแจ้งความเสร็จ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลงพื้นที่ก่อน
จรปิดเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะเพราะว่าตามคำบอกเล่าของเธอใช่ไหม
ก็เดี๋ยวจะมีการเรียกตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมาสอบสวนกันค่ะ
ทีนี้ล่าสุดตอนช่วงเช้าตำรวจไปติดต่อเธอ
แล้วจะเรียกเธอมาสอบปากคำจะมาถามถึงตำหนิรูปภัณฑ์ของคนร้าย
ว่าเอ๊ะยังไงมีกี่คนมีผู้หญิงสี่คนหรือยังไงให้มาเล่า
แต่ผู้เสียหายดันยืนยันแบบนี้ว่าเธอจะถอนแจ้งความแล้วนะ
ไม่ดำเนินคดีแล้วค่ะเพราะอะไรรู้ไหม
เธอบอกอ้าวไม่ได้เป็นเงินกู้ดอกเบี้ยโหดอะไรหรอกคุณตำรวจ
มันเป็นแชร์รายวัน แชร์รายวันที่เธอไม่ได้จ่ายตามกำหนดทุกสองวัน
ซึ่งจะต้องจ่ายวันละห้าพัน
บาท อ้าวเป็นอย่างนั้นไปนะคะ
รับว่าก็ต้องหาเงินมาเคลียร์เขาให้ได้นะคุณนะ